ฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องเลยคุณ

ดังนั้นด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชน
เราก็เลยเอาเรื่องนี้ต้องมาเตือนภัยกันนะครับ
นครศรีธรรมราชสุราธานีช่วง
ตำบลทุ่งใสตำบลเขาฝ้ายอำเภอสิชนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชฝนเนี่ยตกติดต่อกันในพื้นที่นะคุณสามวัน
น้ำป่าปริมาณมหาศาลทะลักจากเทือกเขาในท้องที่ตำบลสี่ขีด
ตำบลฉลองไหลเข้าท่วมในหลายหมู่บ้านนะฮะ
โดยเฉพาะเส้นทางจากอำเภอศรีชนมุ่งหน้าไปจังหวัดสุราชธานี
ระดับน้ำท่วมสูงเป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
รถยนต์ทุกชนิดเลยนะแทบจะไม่สามารถใช้การได้ตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพศรีชนอำนวยความสะดวก
แล้วก็แจ้งเส้นทางหลบเลี่ยงเป็นเส้นทางเลียบชายทะเลจากอำเภอศรีชน
เข้าสู่อำเภอขนอมนะฮะก่อนที่จะออกสู่อำเภอดอนศักดิ์
เข้าสู่จังหวัดสุราธานีต่อไปนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยฝึกรบพิเศษที่สี่อำเภอศรีชน
ซึ่งกองร้อยได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ก็ส่งกำลังพลออกให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน
สำหรับสถานการณ์ฝนในพื้นที่ตกหนักตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ
ปริมาณฝนได้ตกหนักในพื้นที่ป่า
ป่าเขาต่อเนื่องนะฮะแล้วก็จนถึงขณะนี้
ฝนยังตกอยู่เลยคุณยังหนักอยู่ด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะริมทาน
แล้วก็เชิงเขาเร่งอพยพ
เนื่องจากมีปริมาณน้ำป่าไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่เห็นแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูต่ออีกจุดหนึ่ง
ก็คือที่บริเวณลำน้ำท่าดีอยู่ในหุบเขาคีรีวง
ที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาของนครศรีธรรมราชคุณดูสิ
โอ้โหนี่เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะ
ชาวบ้านบอกโอ๊ยน้ำป่ามาแรงมาก ใช่
แล้วเนี่ยเห็นระดับน้ำแบบนี้มาแรงมาเร็ว
แล้วคุณดูสีของน้ำสิคะพอมันเพิ่มสูงขึ้นสีน้ำขุ่นๆออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นี่น้ำป่าตรงนี้เนี่ยกำลังไหลแล้วก็มุ่งหน้าเข้าเขตเมืองนครศรีธรรมราชนะโอ้คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาต้องสังเกตสีของน้ำ โอ้ เออ ดูดิฟัง

น้ำมันแรงเหมือนกันนะฮะในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ไปจุดที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช

ดับน้ำท่วมเนี่ยท่วมสูงเนี่ยสามสิบเซนแล้วนะฮะ
ทางมหาวิทยาลัยต้องสั่งปิดหนึ่งวันนะครับ

เนื่องจากน้ำท่วมขังหลายจุดนะครับ

พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงรองรับน้ำได้นะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงฤดูแรง

คือเมื่อปีห้าสี่หรือว่าสิบปีก่อนนะคุณนะ

และขณะนี้ปริมาณฝนแล้วก็สภาพอากาศ

เขาบอกว่าฝนตกหนักติดต่อกัน สามสี่ วันเลยนะฮะ
ก็กลัวเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยในปีห้าสี่นะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็เตือนภัยกันหน่อยเรื่องสภาพอากาศนะครับ

สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามา
บอกว่าปัจจัยที่ทำให้บ้านเรามีฝน
ก็คือลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะครับ
แล้วก็ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ดังนั้นภาคใต้ต้องระมัดระวังเลย
ฝนตกหนักฝนตกสะสมแบบนี้
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธ์น้ำป่าไหลหลากได้นะฮะ

แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองด้วยนะครับ
อันนี้สภาพอากาศแปรปรวนในภาคใต้นะ